ท่านผู้ชมครับจะพาไปดูงานชาปนกิจศพงานหนึ่งที่เกิดขึ้นที่กำแพงเพชรนะฮะ
ปกติแล้วทางเจ้าภาพเนี่ยก็จะมีของชำรวยให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะครับ
ยาดมยาลมยาหม่องเนี่ยส่วนมากงานศพจะแจกอย่างนี้

แต่ว่านี่ฮะงานนี้แจกน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าทั้งแบบขวดแล้วก็แบบน้ำปลาร้าที่เป็นถุงนะครับทุกผู้ชมครับ
ขนมากว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมนะฮะหนึ่งตันนะครับ
ให้กับทุกคนนะครับที่มาร่วมไว้อะไรให้กับผู้ล่วงลับนะครับ
นี่เป็นช่วงที่ต่อแถวรับของชำรวยกันนะครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ปลาร้านะครับงานศพงานนี้นะฮะ
งานของนายของนางจอมผลคุณาจันทร์อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับเป็นชาวกำแพงเพชร
นี่ฮะแขกเรือที่มาร่วมงานนะครับ
งานศพจัดขึ้นที่วัดคลองพิไกรอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
มีพิธีชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับสิบเอ็ดพฤศจิกายน แขกเรือที่มาร่วมงานนะฮะ
ก็ได้ของชำรวยที่ทุกคนก็บอกว่าโอ้โหมันแปลกกว่าทุกงานที่เคยไป ค่ะ
หลานสาวของผู้ตายเนี่ย เธอเป็นเจ้าของโรงงานผลิตปลาร้ากับน้ำปลาร้าปรุงสุกนะฮะ
ชื่อว่าโรงงานปลาร้าแม่สุนทรอยู่ที่สุโขทัยนะครับ
ก็เลยเอาปลาร้าเนี่ยทั้งน้ำปลาร้าในขวดกับแบบปรุงสุกเรียบร้อย
แล้วก็ในถุงเนี่ยนะฮะเอามาร่วมงานพันชุดน้ำหนักรวมพันกว่ากิโลกรัม
เอามาเป็นของชำรวยให้กับแขกที่มาร่วมงานนะครับ
หลานสาวที่นำน้ำปลาร้ามาแจกมาเป็นของชำรวยในงานเนี่ยบอกว่า
เคารพรักน้าสาวที่เสียชีวิตคนนี้มากก็เลยอยากมาช่วยงานน้าสาว
ด้วยการเอาสิ่งของที่ตัวเองเป็นเจ้าของโรงงานเนี่ยเอามาแจก
แล้วก็มองว่าปลาร้าเนี่ยเป็นอาหารประจำครัวเรือนของคนไทย
ก็เลยอยากตอบแทนน้ำใจของผู้ที่มาร่วมงาน
นี่ฮะผู้ที่มาร่วมงานทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวแล้วฮะ

ก็เอาไปใช้ทำกับข้าวได้อะไรได้ทำได้หลายสิ่งหลายอย่าง
งานอื่นอาจจะมีสิ่งของต่างที่เคยเห็นกัน
แต่ว่างานนี้แจกน้ำปลาร้าฮะ ที่กำแพงเพชรนะครับ
ก็เป็นของอยู่คู่ครัวคนไทยอยู่แล้วปลาร้านะ